รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ ร่วมมูโดย
ต้องลองแล้วคุณจะเชื่อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์
สิบนาทีของความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ
แน่นอนว่าวาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้
ถ้าสมมุติจะถามว่าคุณเชื่อเรื่องธรรมะไหม
ธรรมะหมายถึงคุณต้องเตรียมตัวตาย

จะเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะงงสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะฮะ

แต่มันต้องมีวิธีฝึกด้วยนะครับ
เพราะเขาเชื่อว่าพอเราตายไปแล้ว
จิตเราจะไปเกิดในทันทีนะฮะ
แต่จะเกิดเป็นคนหรือเดรฉานหรือจะเกิดเป็นผี
นะฮะหรือว่าจะเกิดเป็นเทวดาเนี่ย

เขาบอกที่สำคัญที่สุดสิบสองนาทีแรก

กิ๊กมยุรินผ่องผุดพันธ์ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ ธรรมะสวัส ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยธรรมะไงคะ พี่กิ๊กนี่ดูเด็กลงเด็กลงเนาะ เด็กมาก

เพราะว่าอยากจะลดความยึดมั่นถือมั่นในผมของเรา นั่งก่อนค่ะ
แต่เราแต่เราสองคนความยึดมั่นถือมั่นยังแน่นกันอยู่เลยค่ะ
นี่เป็นนักแสดงที่มีความสามารถในการแสดงที่ค่อนข้างจะสูงมาก

ซึ่งตรงข้าม กับตัวจริง สุด ค่ะ
ธรรมะอยู่กับตัวพี่ตลอดเวลา

หายใจเข้าหายใจออกทุกวันนี้
ก็คือธรรมะคือธรรมชาติ

พี่หนุ่มต้องรู้ว่าธรรมะแปลว่าอะไรคะ

ธรรมชาติแปลว่าธรรมดาที่เป็นจริงและถูกต้อง

ธรรมะธรรมชาติอยู่กับเราทุกลมหายใจเข้าออก

ไม่เอาไม่ ชอบ ไม่ชอบ ธรรมะคุณไม่เอาเลย เรื่องธรรมะ

พ่อแม่บังคับให้ไปปฏิบัติธรรม ยังไงฮะ
ตอนนั้นกิ๊กก็สิบเก้าแล้วค่ะ

คุณแม่ก็กลัวว่าแบบลูกอะจะไปแบบ
ติดผู้ชายติดยาหลง

ใช่ไหมคะแล้วก็พี่น้องในบ้านทุกคน
ถ้าเป็นผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ก็จับบวชสามเณร

ครั้งแรกไป โอ้โหมันอยู่ไม่ได้หรอก ค่ะ

คือมันครั้งแรกไปยังไม่เปลี่ยนชีวิตนะคะ

ทุกคนพูดคุยไม่โทรศัพท์ตอนนั้น
เราก็แบบแอบโทรหาเพื่อนจะให้เพื่อนมารับ

อยู่ครบค่ะแต่ว่าครบแบบที่
เขาให้เดินจงกรมก็ไม่ตั้งใจเดิน

ว่าอย่าไปเที่ยวเมืองนอกเลย แล้วตอนนั้นคุณต้องไปไหม
ตอนนั้นจะไปเที่ยวเมืองนอกกับเพื่อนไปฝรั่งเศสค่ะ

หมอดูก็แบบเอ๊ะคุณจะเดินทางไกลหรือเปล่า

เขาก็พูดเหมือนกับว่าอย่าไปเลยคือถ้าไปเราอาจจะไม่ได้กลับมา
อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าละครเราก็ขอลาไว้เรียบร้อยแล้ว

ไปปฏิบัติธรรมไหมล่ะลูก อุ้ย
เราก็ด้วยความแบบว่ากลัวแม่เสียใจ

พอเสร็จแล้วไปเปิดตารางปฏิบัติค่ะ

มันก็เหมือนธรรมะจัดสรร ธรรมะจัดสรร
ห่างกันไหมระหว่างครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย

ทำไมถึงเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าคุณเข้าใจอะไรมากขึ้น

เราไม่ตั้งใจปฏิบัติเราไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย

แล้วเราก็ได้ธรรมะอันประเสริฐกลับบ้านจ

เข้าใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำไมถึงอยากให้เรามีสติ
ทำไมถึงอยากให้เรารักษาศีลห้า

เพราะว่ามันจะนำความสุขมาให้ชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง
มันจะทำให้เราลดละเลิกกิเลสที่ไม่ดีไปจากใจเราได้
นู้นค่ะ ค่ะ แล้วยังไง

ก็คือได้ความสุขสงบที่แท้จริงที่เรารู้ว่าเราหาได้จากตัวของเราเอง
ไม่ใช่ต้องยื่นเอาใจยื่นออกไปแปะกับวัตถุ
คือความสุขหาได้จากใจของเรา
ใช่ค่ะคือหลังจากที่เรามีศรัทธาคราวนี้ก็ไปปฏิบัติบ่อยบ่อยบ่อยบ่อย
แต่ปฏิบัติไปปฏิบัติมาเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยไปไหน
เหมือนเราปฏิบัติแล้ววนในอ่าง
ก็จนโชคดีมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์วิปัสสนากรรมฐานเป็นพระพม่าค่ะ

เมื่อประมาณตั้งแต่ปี สองพันแปด ค่ะ
ก็ปฏิบัติกับท่านเรื่อยมาทุกวันนี้รู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าในการปฏิบัติมาก

จริงๆต้องบอกว่าวิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
แต่ว่าแนวทางหรือวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ
ต้องย้ำเน้นว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นเป็นยังไง
จะต้องเดินบนหนทางของอริยมรรคมีองค์
หรือว่าการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ก็คือกายเวทนาจิตธรรม

เรากิเลสลดละหรือเปล่า
กิเลสเราน้อยลงไหมเราเห็นความชั่วตัวเองมากขึ้นไหม
ถ้าเรายิ่งปฏิบัติแล้วอัตตาตัวตนยิ่งเยอะขึ้น

ฉันแน่เออฉันแบบมีธรรมะเย

มีอ่ามีเยอะอย่างนี้มีเยอะผมเคยเจอเยอะ
เขาก็จะแบบว่าโอ้นี่ฉันแบบมีผู้มีธรรมนะ

ตัวตนจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง

จะไปถึงนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วได้ไหม

ปัจจุบันขณะเราไม่เอาทั้งบุญและบาป

มีความทุกข์เกิดขึ้นเราก็สักแต่ว่ารู้ว่า

ทวารอยู่หกทวารค่ะคือตา
หู จมูก ลิ้น กาย

ผู้ปฏิบัติธรรมคือไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น
ในทวารทั้งหกนี้เรามีหน้าที่

รู้แล้ววาง รู้แล้ววาง

เป็นเขาว่าเขาว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง

เราแบบว่าไม่อยากจะได้อยากจะมีอะไรแล้วเลย

ทำไมต้องโกนหัวบวชชี
เมื่อก่อนอคติแอนตี้

เพราะว่าการที่เราไม่มีผมเนี่ยคือการลดละการยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างร่างกายสังขารนี้อย่างหนึ่ง
แล้วมันจะทำให้เราปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการที่เรามีผมยาว มันเป็นภาระมากเลยอะ
ต้องสระทุกสามวันสระแล้วก็ต้องใดแล้วก็ต้องเสียเวลากับไอ้การทำผมเนี่ย
แต่พอเวลาแบบผมสั้นหรือไม่มีผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบชิลมาก คืออาบน้ำเสร็จล้างล้างล้างเสร็จก็จะไปไหนก็ไป
ไปปฏิบัติต่อได้เลยไม่ต้องเสียเวลาในการดูแลมันนักหนา ทุกวัน
นี่คุณพร้อมที่จะโกน หัว พร้อมพร้อมค่ะ เคยคิดจะโกนยัง

นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณตัดผมสั้นเพื่อเตรียมจะบวชเนี่ยนะ

ใช่ที่เป็นงานต่อเนื่องยาว
แล้วทำไมเราไม่คิดจะวางแล้วก็ไปบวชเลยอย่างนี้

เตรียมตัวที่จะบวชชีโกนหัวแล้ว
คุณยังเตรียมตัวที่จะตายด้วย